หนึ่งร้อย วันแห่งการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ
ร่วมรำลึกแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ
ที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยและทรงให้ฟื้นฟูประเพณีทางชลมากขึ้นใหม่
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
คม บรมบาทไทย ภูมิพล เอ่ย

พระเสด็จ สู่เมือง
นี่คือบทเฮเรือที่ประพันธ์ขึ้นเป็นพิเศษ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยต้นเสียงเฮนาวาโทนัทธวัฒน์อารามเกลือ

เรือพระราชพิธีมาตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปี
เป็นเกียรติประวัติในการทำงานนะครับ
แล้วก็ในการปฏิบัติครั้งนี้เรา
ทุกคนที่มาร่วมในการทำงานนี้นะครับ
แล้วเราทุกคนมีความตั้งใจที่จะทำ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงฟื้นฟูประเพณีการเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคขึ้นใหม่ในรัชสมัยของพระองค์หลังจากว่างเว้นนานถึงห้าสิบปีนับตั้งแต่การสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบปี
เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและโบราณราชประเพณีของชาติไทยสืบไป
ลังการุณ ขอ ฟ้า ลังการุณ รักษา ไทยให้ ร่มเย็น